เหตุการณ์นี้ค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่ม ผู้หญิงคนหนึ่งพฤติกรรมนี่ต้องบอกว่าแสบจริง ๆ ค่ะ ไป หลอกให้ผู้ชายเนี่ยหลงรักแล้วก็ ให้เขาออกรถให้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอได้รถก็หายไปทั้งคน หายไปทั้งรถคุณผู้ชมคะ ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มแล้วก็ไปจฮะ อืมนั่น ครับ นมุมอยู่ตรงนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย ซ่อนอยู่นี่ ออกมา ถ่ายคลิปเลย ออกมาแล้วออกมา ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายเลยถ่ายเลย ไม่สนใจค่อยๆคุยกัน ไปเราเราออกไปก่อน เราอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา พี่ตาใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อนไม่หนูทำอะไร อย่าเข้ามาน้อง เดี๋ยวเอาลงกลุ่มนะมันซ่อนทำไมอะ เอาเข้า
ที่ได้ยินเสียงนั่นคือญาติของผู้เสียหายนะคะ
พาตำรวจมาถึงในห้องแล้วก็เจอภาพตรงนี้ค่ะ
คือซ่อนอยู่แล้วเอาเสื้อมาคุมไว้ข้างบน
เหมือนจะเนียนนะ แต่เขาเห็นเพราะว่าทำไมถุงมันขยับได้ ใช่ฮะ

เพราะว่ามันมีคนซ่อนอยู่ข้างในแบบนั้นนะคะ
นางสาวทิพพวันนะคะ
ก็ต้องบอกว่าไปหลอกเขานะคะให้เขาผ่อนรถให้เนี่ย
ตอนที่เขาญาติมาเจอต้องไปซ่อนอยู่ต้องไปแอบอยู่หลังตำรวจนะ
เพราะว่าญาติผู้เสียหายเนี่ยเขารับไม่ได้เขาก็โตเถียงกันนะคะ
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดง
นายทวีนารีรบเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสพปลวกแดง
บอกคบหากับนางสาวทิพวันมาปีนึง
ก็ชวนให้เขาไปออกรถมอเตอร์ไซค์
แล้วสุดท้ายก็หายไปเลยค่ะทั้งคนทั้งรถ
เขาก็สืบทราบจนรู้ว่านางสาวทิพวันเนี่ย
พักอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้นะคะ

ก็เลยประสานตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็อย่างที่เราเห็นค่ะไปซ่อนอยู่ในถุง
แล้วก็เอาหมวกกันน็อกวางทับไว้
แต่ถุงขยับนะคะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยโผล่ออกมา
ตอนที่ตำรวจสอบสวนก็พูดจาวกวน
บอกรถไม่อยู่มีคนยืมไป
ตำรวจสพบวินก็ประสานตำรวจสพปลวกแดง

ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหา
และไม่ขอให้รายละเอียดค่ะ
คุณผู้ชมครับเขาตอบว่าเรื่องมันยาว

พอเรื่องนี้นะคะไปถึงตำรวจปรากฏว่า
ผู้เสียหายเกือบสิบรายเจอแบบเดียวกันนะคะ

ดำเนินคดีกับนางสาวทิพวันนี่แหละ

ผู้ก่อเหตุก็จะเลือกคนที่โสดแล้วตีสนิท
คบหาดูใจพอตายใจปุ๊บออกอุบาย
บอกนี่ไม่มีขี่รถไม่มีรถขี่ไปทำงาน

พอตายใจปุ๊บก็ออกอุบายแล้วก็ชวนให้เหยื่อไปออกรถ
พอเหยื่อออกรถก็จะหายไปพร้อมกับรถ
คนเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบผ่อนค่างวดกันต่อ

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โหนะคะเกือบสิบอะค่ะ นะคะ ฮะ
ผู้เสียหายรายนึงเนี่ยไม่ยอมออกรถให้ปรากฏว่าไม่พอใจค่ะ
พาเพื่อนชายมารุมทำร้ายที่ห้องพักกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
เขาก็บอกโอ้โหเจ็บตัวหลายแห่งเลยเนี่ยฟันหน้าหักเลยค่ะ
เข้ามากันสองคนครับถือไม้เบสบอลมาคน
ผู้ชายถือไม้เบสบอลเขาแอบอยู่
แล้วผมเปิดประตูออกมาเขาก็ตีเลยตีตีทั้งตัวเลยครับ

ใช่ครับตีเข้ามาในห้องครับ
ผู้หญิงก็มาจับแขนจับแบบไม่ให้ไม่ให้สู้อะพี่

เขาก็แบบว่าร่วมทำร้ายนั่นแหละก็คือแบบว่าไม่ให้ผมสู้เขา
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาพวกเอาไอ้ผู้ชายก็ตีผมตีจนสลบเลย
ถ้าแบบนี้ก็คงจะต้องยาวจริงค่ะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าน่าจะทำเป็นขบวนการและวางแผนมาอย่างดี
มีในหน้ารับรถแบบเป็นขั้นเป็นตอนนั้นผู้เสียหายเนี่ยเขาก็อยากให้ตำรวจกวาดล้างขบวนการรับซื้อรถเถื่อนด้วยค่ะ
โอ้โหผู้เสียหาย นั่งเรียงหน้ากันเลยค่ะ ครับ